สารรัฐธรรมนูลตอนนี้องค์คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
มีการประชุมพิจารณาคำร้องของกรกตที่ส่งให้สารพิจารณา
กรณีที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะยื่นคำร้องให้กรกตนั้น
จำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้นของนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
หัวหน้าพักเก้าไกลนั่นเองนะครับ
เราจะไปติดตามบรรยากาศสดที่สารรัฐธรรมนู

รายงานจากคุณวิมลวันธรรมพักดีนะครับ
รายงานสดจากสารรัฐธรรมนูญฮะ

ก่อนเที่ยงวันนี้อาจจะทราบผล
จากการประชุมของคณะตุลาการสารรัฐธรรมนูล
ขณะเดียวกันจากการปักหลักติดตาม

ยังไม่พบกลุ่มผู้ชุมนุมอยู่ที่บริเวณด้านหน้าศาล

ที่อยู่บริเวณด้านหลังของดิฉันในขณะนี้นะคะ
เราจะเห็นได้ว่ามีกำลังของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เข้ามาดูแลความเรียบร้อยบริเวณลานด้านข้าง
หรือว่าร้านด้านหน้าของอาคาร ของสารรัฐธรรมนูล
ซึ่งบริเวณนี้เนี่ยมีการตั้งเป็นจุดพื้นที่นะคะ
ในการให้กลุ่มผู้ชุมนุมหากเข้ามา

ซึ่งตามกำหนดการนะคะคุณผู้ชม
ทางด้านของตุลาการสารรัฐธรรมนูล
ซึ่งนัดการประชุมในเวลาประมาณเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ซึ่งนั่นก็หมายความว่าในขณะนี้
ได้มีการเริ่มประชุมกันไปแล้วกว่าสองชั่วโมง

ว่าการประชุมในวันนี้จะใช้เวลาเท่าไหร่
และหลังการประชุมจะมีแนวทางออกมาอย่างไร
จะนำผลการประชุมส่งให้กับสื่อมวลชน
รูปแบบของเอกสารข่าวหรือไม่
และผลการประชุมนั้นจะซ้ำรอยกับปี สองพันห้า

วินิจฉัยว่าอาจจะเข้าข่ายขัดรัฐธรรมนูล
กรณีถือหุ้นสื่อวิลักษ์มีเดีย
จนต้องเดินออกจากห้องประชุมหรือไม่ค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวว่าน่าจะไม่เกินเที่ยง

ส่วนความเคลื่อนไหวที่บริเวณด้านหน้าสารรัฐธรรมนูล
ที่ตอนนี้กำลังมีการประชุมของคณะตุลาการสารรัฐธรรมนูลอยู่
วาระอย่างที่บอกค่ะต้องจับตาก็คือเรื่องของการพิจารณา
สถานะความเป็นสมาชิกภาพสภาผู้แทนราษฎร
ของนายพิธาลิ้มเจริญรัฐ
หัวหน้าพักและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกล
ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.
ได้ยื่นคำร้องให้วินิจฉัย
โดยบรรยากาศทั่วไปนั้นจนถึงขณะนี้

ผู้สนับสนุนนายพิธาและพักก้าวไกล

ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้มีการจัดลานด้านหน้าสารรัฐธรรมนูล
เป็นพื้นที่ชุมนุมสาธารณะและพื้นที่สำหรับสื่อมวลชน
ซึ่งถูกกำหนดเป็นพื้นที่รักษาความปลอดภัยและความสงบ
โดยกำหนดให้ห้ามชุมนุมในระยะ ห้าสิบ เมตร

ส่วนบริเวณด้านในของสารรัฐธรรมนูล
วันนี้มีความเข้มงวดมากเป็นพิเศษนะคะ
ในเรื่องของการห้ามบุคคลภายนอกเข้าไป

โดยจะอนุญาตให้สื่ออยู่บริเวณด้านนอกเท่านั้น
ซึ่งทางด้านของนายวรวิทย์กางสสิเทียม
ประธานสารรัฐธรรมนูลได้ลงนามในประกาศ
สารรัฐธรรมนูลเรื่องของอาณาบริเวณ
หรือว่าพื้นที่กำหนดให้สารรัฐธรรมนูล

เป็นสถานที่ปฏิบัติงานและรักษาความปลอดภัยความสงบเรียบร้อย
ขณะเดียวกันก็กำหนดให้อาณาบริเวณ
หรือว่าพื้นที่ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติอาคาร

เป็นพื้นที่ชั้นนอกในการรักษาความปลอดภัย

บุคคลและยานพานะที่จะผ่านเข้าไปได้
ต้องผ่านการตรวจของเจ้าหน้าที่เท่านั้นค่ะ
ทำให้การรักษาความปลอดภัยบริเวณโดยรอบ
ของสำนักงานสารรัฐธรรมนูลในวันนี้

นอกจากสิ่งกีดขวางและการกำหนดพื้นที่แล้ว

มาดูแลความเรียบร้อยในพื้นที่ทั้งหมด
แล้วก็คาดว่าจะมีอีกหลายกองร้อย

ที่ตั้งกรณีของกลุ่มผู้ชุมนุมเข้ามาค่ะ
คาดว่าในช่วงเที่ยงของวันนี้
จะมีมติขององค์คณะตุลาการสารรัฐธรรมนูล
ออกมาแล้วก็มีการนำเอกสารข่าว
ให้สาธารณชนได้รับทราบ

จะเข้าสู่กระบวนการก้านไต่สวนของศาล
โดยสารอาจจะมีคำสั่งให้ผู้ถูกร้อง

แก้ข้อกล่าวหาได้ภายในสิบห้าวันนะ
ตั้งแต่ที่ศาลนั้นมีการลงมติค่ะ
กลับมาที่บริเวณด้านหน้าอาคารราชบุรีดิเรกฤทธิ
เห็นได้ว่าการดูแลความเรียบร้อยในขณะนี้
ทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ระหว่างการพัก

ซึ่งจุดนี้นะคะมีการใช้กำลังตำรวจทั้งสิ้น
กว่าสองร้อยนายในการดูแลความเรียบร้อยทั้งหมด
ท่ามกลางกระแสข่าวว่าวันนี้อาจจะเกิด
ความรุนแรงหรือความไม่เรียบร้อยเกิดขึ้น
นั่นทำให้มีการจัดพื้นที่บริเวณด้านหน้า
สารรัฐธรรมนูลเป็นพื้นที่ดูแลพิเศษ

อาจจะมีคำวินิจฉัยอาจจะมีการผล
การประชุมของคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญออกมา